เรื่องของเอกสารที่ออกมาจากหน่วยทหารหน่วยหนึ่ง
ส่งไปถึงสภากาชาติไทย
โอ้โห โอ้โหดีสุดเลยนะฮะ

รอคิวอยู่นะตังค์พร้อม

แต่นี่แหละครับมีการมาขอให้ฉีดให้กับกำลังพลและครอบครัว
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะ
เอกสารปลอมเอางี้ดีกว่าปลอมผมว่าปลอมอะ

คุณผู้ชมครับหนังสือตราคุดระบุว่าด่วนมากนะฮะ
ลงเลขที่กหก็คือกลาโหมตามระเบียบราชการครบถ้วนออกจากกองพิธีการ
กองสารบันทหารกองประชาการกองทัพไทยถึงสภากาชาติ
ฉีดให้กำลังพลและครอบครัวเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า
เรื่องนี้ทำให้พลตรีธีรพงศ์ปัธมสิงห์ณอายุทยาท่านรองโฆษก
กองบัญชาการกองทัพไทยชี้แจงว่าได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้ว
อยู่ระหว่างสั่งให้สอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้นทันที
หนังสือราชการดังกล่าวไม่ใช่ลักษณะหนังสือราชการ
ที่ออกไปหน่วยงานภายนอก หากสอบสวนหาข้อที่จริงเสร็จ
ในวันนี้นะจะชี้แจงให้ทราบโดยทันที
มันแปลว่าอะไรที่ท่านบอก ปลอม ไกล ปลอม
แต่ขอตรวจสอบก่อนไม่มีไม่มีรูปแบบแบบนี้ไม่มี
แต่ว่าถ้าคนนี้พูดจะเชื่อไหมล่ะ
คนนี้คือพี่เล็กวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหาร
พี่เล็กอย่าโกรธผมนะผมใส่คำว่าอาวุโสเอง
เอกสารดังกล่าวไม่ใช่เอกสารปลอม
กองทัพไทยชี้แจงโดยเลี่ยงที่จะพูดว่า

แต่ใช้คำว่าไม่ใช่ลักษณะหนังสือราชการที่ส่งไปหน่วยงานภายนอกแทน

เออไปสแกนมาจากไหนก็ได้ปุ้ย
ล่าสุดนะท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดสั่งตั้งกรรมการสอบสวนพันเอกที่ลงนามหนังสือ
รอฟังว่ากองทัพจะแถลงผลการสอบสวนเช่นไร
ไม่ให้กระทบนะฮะกับวัคซีน
คือส่วนตัวผมนะผมว่าทหารเขาก็ออกปฏิบัติหน้าที่
เหมือนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเพื่อจะออกไปปฏิบัติหน้าที่
เฮ้ยผมโอเค เฮ้ยผมโอเคนะ ไม่เป็นไร ก็รอฉีดกันเยอะแยะ
เพราะว่าทหารเขาออกไปดูแลชายแดนเขาก็ต้องออกไปพบปะไปเจอประชาชน
คนเขารอจ่ายตังค์อยู่เป็นหมื่นแสนคน
สำหรับคนที่เขายอมที่จะเสียตังค์เพื่อวัคซีนทางเลือก
อันนี้ผมพูดตรง ก็บางคนบอกเฮ้ยเราก็อยากเลือกเหมือนกัน
เราอยากเลือกบางยี่ห้อเลือกไม่ได้อันนี้เลือกไปเรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะแต่ว่าพบสสนะคะพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ